การเลือกตั้งของนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย
ตอนนี้ต้องบอกว่าดุเดือดเลยนะครับ
แล้วก็ยืนยันว่าคุณสมบัติของตัวเองเนี่ยนะครับผ่าน ทุกครบถ้วนทุกประการ
ว่าคุณสมบัติเขาไม่ครบบอกว่าให้ครบนะ

นะครับก็เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับ
หลังถูกสำนักงานเลขาธิการสมคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย
ตัดสิทธิ์การลงสมัครเลือกตั้งนายกสมคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย
ในวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์นี้นะครับ
นายวรวีกล่าวว่าสำหรับคุณสมบัติที่ทางสำนักงานเลขาธิการสมาคมกีฬาฟุตบอล
เผยว่าตามข้อ ห้าจุดหนึ่งสอง ของระเบียบ
ว่าด้วยการเลือกตั้งนายกสมาคมอุปนายกแล้วก็กรรมการกลาง
ของสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย
ที่ระบุว่าผู้สมัครต้องไม่เคยถูกสมาคมฟ้องร้อง

และไม่ว่าศาลจะได้มีคำพิพากษาถึงที่สุดแล้วหรือไม่ก็ตามนะครับ
สำหรับกรณีนี้ที่ถูกสำนักงานเลขาธิการแจ้งว่า
ตนขาดคุณสมบัติในข้อ ห้าจุดหนึ่งสอง นะครับ
คุณวรวีก็เผยว่าการถูกฟ้องร้องโดยสมคมกีฬาฟุตบอล
หากจะตัดสินว่าเขาผิดจริง
จะต้องให้สารประทับรับฟ้องและตัดสินจนถึงที่สุดเสียก่อน
แต่ความจริงณขณะนี้ศาลยังไม่ได้มีการตัดสิน
ฉะนั้นเขาจึงไม่ขาดคุณสมบัติในข้อนี้นะครับ
คือชี้แจงว่าไม่ขาดคุณสมบัติในข้อ ห้า
มาดูข้อ ห้าจุดหนึ่งสาม กันบ้างนะคะ

ผู้สมัครต้องไม่เคยถูกคำสั่งลงโทษ
ห้ามยุ่งเกี่ยวกับวงการกีฬาฟุตบอล
แล้วก็สมาพันธ์ฟุตบอลเอเชีย
หรือว่าสมาพันธ์ฟุตบอลอาเซียนก็คือทั้งหมดนั่นแหละ
ซึ่งเรื่องนี้นะคะในวรวีก็บอกว่า
ไม่ให้ยุ่งเกี่ยวกับการทุจริตหรือยักยอกเงิน

ไม่ได้เกี่ยวข้องกับการทุจริตหรือยักยอกเงิน
แต่ว่าถูกลงโทษเรื่องการแก้รัฐธรรมนูลใหม่
ให้เป็นไปตามหลักรัฐธรรมนุนของนานาชาติ
และทีมบริหารก็แก้ไขไปตามนั้น

แล้วก็ส่งไปที่กรมการปกครองนะคะ
เพื่อทำตามขั้นตอนของกฎหมายไทย
จากนั้นก็มีการเลือกตั้งนายกสมาคมกีฬาฟุตบอล

แต่มีบุคคลบางกลุ่มไปฟ้องต่อสารว่า
ตัวเองนั้นปลอมแปลงเอกสาร
ทำให้ถูกสารชั้นต้นพิจารณาว่ามีความผิด
ก็เลยทำให้ตัวเองแล้วก็ทีมงานนะคะ
ยื่นคดีไปที่สารอุทธรณ์
จนสุดท้ายชนะคดีทำให้พ้นมณฑินไม่มีความผิด
ก็เลยไม่ขาดคุณสมบัติในข้อ ห้าจุดหนึ่งสาม หนึ่ง
ครับขณะที่กรณีภาษีคงค้าง ยี่สิบเจ็ด ล้านบาทนะครับ
เมื่อวานนี้มีคำแถลงจากสมาคมนะครับ
ในกรณีนี้ที่ทีมบริหารในยุคของคุณวรวีเนี่ย
ค้างชำระจนต้องเป็นภาระ
ของทีมงานบริหารของพลตำรวจเอกสมยศ

ซึ่งทางสมาคมเตรียมฟ้องร้องกรณีนี้อยู่นะครับ

กล่าวว่าเป็นเรื่องธรรมดาที่ต้องมีภาษี
เนื่องจากทีมบริหารของตนสามารถหารายได้
ทั้งจากค่าสนับสนุนและค่าลิขสิทธิ์ถ่ายทอดสด

เนื่องจากไม่สามารถปิดรอบบินตามงบประมาณได้นะครับ
ว่าเงินจากการ รายรับดังกล่าว
มีเพียงพอให้ทีมบริหารยุคปัจจุบันจ่ายได้พอแน่นอน
ไปลองฟังเสียงของนายวรวีมะกุดีกันค่ะ เรื่องภาษีเนี่ยนะครับ ภาษีเนี่ยมันเกิดจาก
มันเกิดจากเรามีรายได้ เรามีรายได้

บริษัทเอ้ยเอ่อสมาคมฟุตบอลเนี่ยเป็นนิติบุคคล

รายได้หลักเนี่ยเราต้องหาเองนะ
ผู้บริหารเนี่ยเข้ามาต้องหาเอง
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราหามาได้เอง
เนี่ยนะครับเราหามาได้เองเนี่ยบางทีระยะแรกๆอย่างที่ผมเรียนนะตั้งแต่ปีห้าสิบเข้ามาเนี่ย
สมาคมไม่มีตังค์เท่าไหร่เลยนะผมเข้ามาเนี่ย
เมื่อสี่ปีที่แล้วชุดใหม่ที่เขาเข้ามาเนี่ยเขาโชคดีนะ
ผมเกริ่นไว้ให้ง่ายๆให้จำไว้ได้เลยก็คือว่าผมในเทอมสุดท้าย
นอกจากนี้นะคะนายวรวีก็ยังบอกอีกด้วยนะคะว่า
หากว่าตัวเองไม่สามารถลงสมัครนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลได้
เนื่องจากว่าขาดคุณสมบัติ ทางพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วงก็ขาดคุณสมบัติเช่นเดียวกัน ครับ
ซึ่งก็บอกนะคะว่าระเบียบการสมัครระบุไว้ในข้อ ห้าจุดสาม ว่า
บุคคลที่ลงสมัครต้องไม่เคยทำทุจริตต่อสมาคม
ปัจจุบันสมาคมกีฬาฟุตบอลจะมีการขอทุเลาคดี
แต่ตามกฎหมายแล้วจะต้องจ่ายเงินส่วนหนึ่ง
ซึ่งมาจนถึงตอนนี้ก็ยังไม่มีการจ่ายส่วนนี้แต่อย่างใดนะคะ
ซึ่งเป็นผู้ดูแลสิทธิประโยชน์ของสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย
บอกว่า ไม่ได้ยื่นแบงค์การันตีเป็นจำนวนเงินอย่างน้อย
ล้านบาทตามเงื่อนไขที่มีการเสนอประกวดราคา
ตามระเบียบของสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย
ซึ่งก็บอกว่าที่บอกมาเนี่ยคือการทุจริตนะ ครับ
ครับเช่นเดียวกับอีกหนึ่งกรณีนะครับ
ผู้บริหารสมาคมบางลายเช่นนายพาทิตสุภพงศ์
แล้วก็นายเบนจามินตันหลีกเลี่ยงภาษีด้วยการให้บุคคลอื่น
เข้ามาแบ่งรับเงินเดือนแทนนะครับ
ซึ่งบุคคลดังกล่าวไม่ได้มีชื่อทำงานอยู่ในสมาคมด้วย
ทางนายวรวีได้มีการโชว์แชทลับครับ อ่า
ระหว่างพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วง
แล้วก็พลตำรวจโทพิสันจุนดิหลก
อดีตเลขาธิการสมคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย
ที่มีหลักฐานถึงการพยายามจะหลบเลี่ยงภาษี
ของทีมบริหารในสมาคมกีฬาฟุตบอลยุคปัจจุบันนะครับ

ว่าจะทันกำหนดที่สำนักงานเลขาธิการ
ต้องประกาศรายชื่อผู้สมัครให้กับสโมสรสมาชิกรับทราบ
ภายในวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคมนี้หรือเปล่านะคะ
หลังจากนั้นก็จึงจะดำเนินการต่อในขั้นต่อไปได้ค่ะ